ก็คือเลขาเป็นเลขาของเสียค้าน้ำมันเป็นชาวพม่านั่นนะคะ
เขาขนเอาเงินสิบหกล้านบาทเข้ามาในประเทศไทย
โดยเขาให้เหตุผลว่าช่วงนี้ธนาคารในพม่ามันปิด
เขาไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ได้จากการขายเนี่ย
ไปไว้ที่ไหนตั้งสิบหกล้านบาทเต็มกระเป๋า
เขาก็เลยขนมาประเทศไทยตำรวจตรวจเจอบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะ
มันผิดกฎหมายค่ะทนายความพร้อมประธานสภาธุรกิจไทยเมียนมา
เขาแจ้งความกับตำรวจสพเมืองแม่สอดถึงกรณีที่เกิดขึ้นนะคะ

เที่ยงวานนี้นายอนันตชัยชัยเดชทนายความพร้อมด้วยนายกริชอึ้งวิทูลสถิต
ประธานสภาธุรกิจไทยเมียนมาร์
นำตัวนายจ่อเห็งอายุ สี่สิบแปด ปีนักธุรกิจค้าน้ำมันในพม่า
เข้าแจ้งความกับตำรวจสภแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
หลังจากที่นางสาวมาเออายุยี่สิบปีเป็นเลขาส่วนตัว
แล้วก็ในเต็งอายุยี่สิบแปดปีเป็นคนขับ
ถูกตำรวจทางหลวงตากจับกลุ่มเอายึดรถไป
และในรถมันมีเงินตั้งสิบหกล้านห้าแสนบาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเจ็ดเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
บริเวณวงเวียนพระพิคเนธ
ทำให้เกิดความสงสัยเจ้าหน้าที่ในการจับกลุ่มว่า
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่
พร้อมระบุว่านายจ่อเฮงเป็นนักธุรกิจค้าน้ำมัน
เมียวดีประเทศเมียนมาที่นำเงินมาแม่สอด
เพื่อโอนให้ปตทสำนักงานใหญ่ปกติจะโอนจากธนาคารในเมียนมา
มีความจำเป็นค่ะมันเป็นเรื่องของธุรกิจ
จะต้องโอนให้ปตทก็เลยใช้ให้ลูกน้อง

อายุยี่สิบปีเนี่ยมากับคนขับรถ
หอบเงินมาสิบหกล้านบาทเพื่อที่จะโอนให้กับ
คู่ค้าก็คือ ปตทซึ่งอยู่ในฝั่งประเทศไทย
ฟังเสียงคนที่มาร้องเรียนต่อตำรวจค่ะ
ทางธนาคารพม่าเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้
เนื่องจากปัญหาโควิดนะครับเขาก็ปิดธนาคาร
การที่จะนำเงินเข้ามาไม่ว่าจะด้วยสถานการณ์ใดก็ตาม ตาม
การถือเงินข้ามมาเพื่อที่จะมาโอนให้กับ
ผู้ค้าที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยถือเป็นเรื่องปกติมาก
เพราะว่าเขามีที่มาที่ไปเขามีบัตรเอ่อมีอ่า
หลักฐานในการซื้อขายทุกอย่างถูกต้องหมด
ประธานสภาธุรกิจไทยเมียนมาร์ก็ยืนยันเนี่ยนะคะว่า
มีหลักฐานการซื้อการขายถูกต้องแล้วมันก็มีปัญหากระทบจากโควิด
ก็เลยจะต้องทำแบบนี้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติทำได้
อย่างไรก็ตามนะคะตอนนี้ทั้งหมดค่ะก็คือสองคนนี้
ก็คือเลขาแล้วก็คนขับถูกนำตัวมาที่กองปราบในกรุงเทพนะ
แล้วก็มีรายงานจากกรองกองปราบว่าจากการตรวจสอบ
ผู้ต้องหาทั้งสองคนมีหนังสือเดินทางถูกต้องทั้งคู่อ้างว่า
จะเอาเงินทั้งหมดมาฝากเข้าธนาคารกสิกรไทยสาขาแม่สอดจังหวัดตาก
แต่ไม่สามารถนำเอกสารหรือหลักฐานมายืนยันแสดงกับเจ้าหน้าที่ได้
เกี่ยวกับเรื่องของการโอนเงินเบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ร่วมกันนำเงินตรานำเข้าเงินตราสกุลไทย
เข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ผ่านพิธีการศุลกากร
และให้ตรวจสอบฐานฟอกเงินอีกคดีเนื่องจากเข้าเงื่อนไขฐานความผิดด้วยนะคะ
ส่วนจะเป็นไปตามที่ประธานสภาธุรกิจไทยเมียนมาร์
ขออนุญาตถูกต้องเพื่อโอนเงินค่าน้ำมันต่างๆสิบหกล้านห้าแสนบาทมันถูกต้องหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบอีกครั้งค่ะ